ได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศให้เป็นชีวิตประจำวันแล้วนะฮะ

สัปดาห์นี้สภาพอากาศต้องตรวจสอบกันอย่างหนักหน่วงหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลายพื้นที่ครับมีโอกาสได้เจอทั้งลมได้เจอทั้งฝนได้เจอทั้งอากาศหนาว
บางวันตอนบ่ายร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ตลอดทั้งวันตลอดทั้งสัปดาห์ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ อืม ครับ
แต่ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยนะครับ
เดี๋ยวไปดูที่สหรัฐอเมริกากันก่อนเพราะว่าตอนนี้มีเฮลิเคนหนึ่งลูก
เฮลิเคนลูกนี้เนี่ยนะครับเขาเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลมเป็นเฮอริเคนระดับที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปดูภาพความรุนแรงภาพความเสียหายนี่คือผลกระทบจากพายุลูกนี้นะครับ
ชาวเมืองไบร็อกซี่นะครับในรัฐมิสซิสซิปปีต่างออกมาสำรวจความเสียหายของบ้านเรือน
ขึ้นฝั่งที่รัฐมิซิซิปปี้ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักในบริเวณใกล้ปากแม่น้ำมิซิซิปปี้ในรัฐลุยเซียนา
จนทำให้มีฝนตกหนักตามมานะครับ
โดยล่าสุดน้ำที่ท่วมถนนได้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
และพบความเสียหายไม่มากนักนะครับ
ขณะที่พายุได้ลดระดับเป็นเพียงดีเพรสชั่น
นอกจากนี้เนี่ยนะครับนายโดนัลด์ทรัมป์ครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ก็ได้ออกประกาศภาวะฉุกเฉินก่อนหน้านี้ในรัฐหลุยเซียนา
เพื่อให้ภาครัฐได้เร่งให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
ส่วนที่รัฐอลาบามาในเคครับ
ลมแรงและมีการสั่งปิดท่าเรืออย่างน้อยห้าแห่งเพื่อป้องกันอันตราย
ขณะที่แท่นขุดเจาะน้ำมันของบริษัทน้ำมันสัญชาติสหรัฐในอ่าวเม็กซิโก
ต่างอบพยพเจ้าหน้าที่แล้วก็หยุดการผลิตก่อนหน้านี้ก่อนที่พายุที่จะก่อนที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้า
ก็ถือว่าเป็นพายุในช่วงฤดูหนาวพายุในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะค่อนข้างแรง

ต้องนะครับพายุก่อนหน้านี้เขาเข้ามาก่อนประมาณช่วงต้นเดือนเราสังเกตว่าพายุเข้าสหรัฐค่อนข้างเยอะ
ก่อนหน้านั้นเขามีมวลอากาศเย็นคอยดันพายุออกไป ดังนั้นความรุนแรงของพายุเนี่ยจะไม่รุนแรงมากนัก
แต่ว่าตอนนี้อากาศเย็นของเขาเนี่ยได้อ่อนกำลังลงไป จึงส่งผลทำให้พายุได้เข้ามาเหมือนกันนะครับ
จากที่สหรัฐแล้วเมืองไทยของเราก็ต้องเตรียมรับมือพายุเหมือนกันนะครับ
เป็นพายุส่งท้ายฤดูฝนนี้นี่นะครับเป็นพายุที่
กันนะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้
เป็นผลพวงมาจากมวลอากาศเย็นที่เขาแผลลงมา
อากาศเย็นพอมาเจออากาศร้อนเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น

ฝนจะตกสองช่วงคือช่วงที่เขาแผลลงมากับย้อนกลับไป
ช่วงแผลลงมาเนี่ยจะเป็นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ช่วงที่แผ่กลับไปจะเป็นช่วงฝนที่ตกนาน
จะไม่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนจะตกเรื่อยนาน
ซึม ถูกต้อง ที่เราเคยเจอกัน นั่น ลักษณะฝนในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ถูกต้องนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไป
ก่อนหน้านี้เรามีการตรวจสอบหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่ง
บริเวณประเทศฟิลิปปินส์
จะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุได้
แต่พายุที่เกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
จะถูกมวลอากาศเย็นที่ ค่อยแผ่มาจากบริเวณตอนบน
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามวลอากาศเย็นจาก
ประเทศจีนที่แผลลงมาเนี่ยอาจจะไม่ทัน

ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในหลายพื้นที่
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ตอนนี้พายุเขาเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทะเล
กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแถวๆบริเวณทะเลจีนใต้นะครับมุ่งหน้าไปบริเวณอ่าวตังเกียจุดเดียวกับเซินกาเลย ตอนนี้ยังครับตอน นี้ยังเป็นหย่อมความกดอากาศเป็นพายุแล้วใช่ไหมฮะ ครับ
กำลังแรงอยู่ มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถกลายเป็นพายุได้สูงสุดเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในระดับโซนร้อน
คือมีชื่อแน่นอนนะครับมีชื่อแน่นอน

ทีนี้จากการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้

ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมพายุ

การว่าหลังจากอยู่บริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
จากพลังการดึงดูดของพายุเขาจะไปดึงลมหนาวมานะครับดึงลมหนาวมา
ดังนั้นจึงทำให้ลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุ

ก็จะเคลื่อนที่ผ่านตอนบนของอีสานตอนบนของเหนือ
เห็นจุดสีส้มแดงบริเวณอ่าวตังเกียร์ไหมครับ ครับ
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือวันเมื่อรืน

สังเกตว่าไม่สามารถที่จะกลายเป็นวงใหญ่ได้มาก
เพราะมวลอากาศเย็นเขาแผ่มาเรื่อย
ดังนั้นพายุลูกนี้ก็จะส่งผลหลักบริเวณตอนบน
จุดละประมาณอย่างมากสุดวันหนึ่ง

ก็จะเป็นฝนตกหนักลมแรงเกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีฝนตกหนักอากาศจะร้อนอบอ้าว
มันถือว่าเป็นพายุที่ไทยเราได้รับผลกระทบโดยตรงไหม?

คือตัวพายุเนี่ยนะครับมันจะสลายก่อนเข้าไทย
แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราได้เจอกันก็คือ
ความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุ

แต่ความน่ากลัวของหย่อมความกดอากาศต่ำคือหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
เขาจะมีรัศมีของฝนค่อนข้างกว้าง
แต่ลมไม่แรงนะครับการเคลื่อนที่ช้านะครับ

จุดไหนที่มีปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเยอะ

ต้องนะครับก็เน้นเหนืออีสานนะครับ
อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ

นี่คือสภาพอากาศในเมืองไทยครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ
เมืองใหญ่ตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

โปรดติดตามตอนต่อไป